กลับมาช่วงนี้นะคะคุณผู้ชมเราพาไปดูกันหน่อยบรรยากาศเมื่อวานนี้หลายคนนะคะหลังจากที่บอกว่าเอาล่ะ
ดิฉันได้สิทธิ์ในการที่จะรับเงินช่วยเหลือจากโครงการเราชนะ สองพัน บาท บางคนก็พยายามที่จะเอาแอปพลิเคชันกระเป๋าตังค์เนี่ยเป๋าตังค์ ฮะ
ไปใช้สิทธิ์ตามร้านค้าแต่ปรากฏว่าเมื่อวานเนี่ยมันเกิดปัญหาเยอะเหลือเกินค่ะ
ท้ายที่สุดแล้วธนาคารกรุงไทยนะคะซึ่งเป็นคนที่จะดูแลแอปพลิเคชันนี้ต้องออกมาชี้แจงนะคะ
ชี้แจงผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังบอกว่า คือระบบเนี่ยมันหน่วงอ้าวหน่วงกับล่มไม่เหมือนกันเหรอก๊อฟ
ระบบหน่วงต้องมีการปิดระบบยืนยันตัวตนชั่วคราวถึงเวลาสองทุ่มส่งผลให้ประชาชนไม่สามารถกดรับสิทธิ์เงิน สองพัน บาทในงวดแรกได้
และไม่สามารถใช้แอปเป๋าตังในการใช้จ่ายได้ด้วย ซึ่งก็จริง เพราะเราไปสำรวจตรวจสอบที่แรกกันก่อนเลยค่ะ
ขอนแก่นมีคนได้สิทธิ์นะสิทธิ์โครงการเราชนะแล้วก็เอาแอปพลิเคชันเป๋าตังของตัวเองไปที่ร้านนี่แหละค่ะ
เอาสมาร์ทโฟนของตัวเองไปที่ร้านแบบนี้นะคะโอ้ไปเลือกทุกอย่างเลยเพราะว่าซื้อได้หมดถูกไหม ครับ
เพราะร้านเองเขาก็ร่วมโครงการเราชนะนะเนี่ยคุณดูเห็นไหมคิดค่าของมาหมดแล้วกำลังจะเข้าแล้วเข้านานมากแต่เข้าไม่ได้ค่ะระบบมันล่มต้องใช้ความพยายามอย่างหนักหน่วงกดแล้วกดอีกกดแล้วกดอีกรอแล้วรออีกกว่าจะสำเร็จเนี่ยต้องรอนานกว่าสิบนาทีนะคะแล้วก็บางคนก็เข้าแอปไม่ได้ด้วยนะคะสุดท้ายต้องทำไงอะต้องคืนสินค้า
นะคะส่วนคนนี้ได้เห็นไหมได้รับสิทธิ์สองพันบาทโอกน่าตาดีอกดีใจกันแบบนี้นะคะอ่าส่วนแอปพลิเคชันถุงเงินทางร้านค้าสามารถใช้ได้ตามปกตินะคะเพราะว่าการจราจรของแอปถุงเงินเนี่ยมันไม่ได้เยอะเหมือนคนที่ใช้แอปเป่าตังค์เนี่ยใช่ไหมคะเขาได้เขาได้บอกว่าเป็นการหน่วงเพราะว่ามันจะใช้ได้ในบางคนใช่ในบาง
น้ำมันกะปิน้ำปลากระว่ากันไปปลากระป๋องด้วย
แต่พอจะจ่ายเงินอ้าวกดเข้าแอปไม่ได้แถวก็ยาวเหยียดทีนี้
เป๋าตังค์ชาวบ้านก็บอกว่าล่มอีกแล้ว
แล้วก็ข้อความขึ้นมาก็เหมือนที่เราได้ทราบกัน
ขออภัยค่ะไม่สามารถทำรายการได้ในขณะนี้

ทุกคนก็พยายามกดซ้ำกดซ้ำอยู่หลายคน
บางคนก็บอกโอ๊ยลุ้นกว่ายิ่งกว่าหวยอีกแล้วเนี่ย
ไม่รู้ใครชนะกันแน่เข้าไม่ได้
บางคนก็ถอดใจเอาไม่เป็นไรจ่ายเงินสดไปก่อนแล้วกัน

กับการใช้เงินในแอปนะสุดท้ายก็จ่ายเงินสดกันไปนะครับ
อืมเอาไปที่อุทัยธานีครับ ประชาชนเลือกซื้อของใช้ในบ้านข้าวสารกะปิน้ำปลาผ้าอ้อมนะฮะ
ข้าวสารอาหารแห้งของกินของใช้ที่จำเป็นในครอบครัวว่างั้นเถอะ
ก็เจอปัญหานี้ครับเจอปัญหาระบบล่ม
พยายามเข้าแอปเป๋าตังค์หลายครั้งล่มทุกครั้งรออยู่นานนาน
เขาบอกแบบนั้นกว่าจะสามารถสแกนซื้อของกลับบ้านได้
ชาวบ้านบอกว่าดีที่มีโครงการเราชนะมาช่วยเหลือเรื่องค่าใช้จ่าย
แต่ก็อยากให้ปรับปรุงให้แอปสามารถใช้งานได้ดีไม่ล่มแบบนี้
เดี๋ยวทางกรุงไทยทางรัฐบาลเขาก็คงรับไปทำแหละ
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือ
ก็เราเองก็วางแผนไอ้เงิน มันได้ แน่ๆอยู่ แล้ว เราสองพันในครั้งแรกเลย ป่ะฮะ
ถ้าสมมุติว่าจะไปใช้ไอ้วันแรกของการโอนเงินเข้านะฮะ
หรือว่ายังไงเนี่ยก็เลือกช่วงเวลากันหน่อย
นะครับผมว่าทุกท่านรู้ว่าถ้าช่วงเวลาไหนที่คนมันจะไม่แน่นกระจายกระจายกันไปใช้ครับ

ยังไงก็จะได้ช่วยกันเรื่องของระบบด้วย
ใช่คนที่เกณฑ์ผ่านนะคะก็ได้
ไม่ได้ เออ ฮะ
รอบหน้าปุ้ยก็ไม่ได้นะครับคุณผู้ชมครับไอ้เรารักกันเพราะว่าเงินในบัญชีรวมแล้ว

วันนี้ก็ลองทยอยใช้ดูนะฮะก็น่าจะ
ระบบน่าจะกลับมาปกติแล้วนะฮะ